ใครก็อยากได้เงินเก็บเงินเสร็จแล้วก็อยากได้ทั้งเป็นกำไรเป็นดอกเบี้ยของเรา
เล่นแชร์นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะนะครับผมก็เล่นนะเอาจริงนะก็รวมกลุ่มกันกับเพื่อนสนิทในการเล่นแชร์กัน
แต่ว่ามันมีการเล่นแชร์ออนไลน์ อันตรายนะคุณ ถูก คืออย่างที่คุณบอกเนี่ยก็คือกับเพื่อนสนิทแต่กรณีนี้ที่เกิดขึ้นค่ะ
เล่นแชร์ผ่านทางไลน์ตั้งกลุ่มขึ้นมา บอกว่าถ้าเอาเงินไปลงแล้วจะได้กำไร สิบ
แล้วรู้จักหน้าค่าตาในวงแชร์ไหม ก็นั่นน่ะสิท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะปิดกลุ่มนี้หายไปเลย
เพราะฉะนั้นไปดูวิธีการของมิจฉาชีพกลุ่มนี้กันนะคะ ในปลดทุกข์ภัยออนไลน์ค่ะ รายการรถปลดทุกข์ได้รับการประสานงาน
จากสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย เนื่องจากมีผู้เสียหายจากกรณีถูกหลอกให้เล่นแชร์ออนไลน์ เสียหายมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ผู้เสียหายรวมแล้วกว่า หนึ่งร้อย คน และมิจฉาชีพก็ยังคงลอยนวล
ซึ่งขณะนี้ก็ยังคงมีการเปิดเล่นแชร์ออนไลน์อยู่
จากที่เราได้พูดคุยถึงวิธีการหลอกลวงเหยื่อก็คือ
จะมีการเข้ามาเชื้อเชิญเข้าไปร่วมเล่นแชร์

โดยจะตั้งเป็นห้องเอาไว้เพื่อเล่นแชร์โดยเฉพาะ
ซึ่งมีเงื่อนไขที่หลอกล่อใจให้เหยื่อร่วมเล่น
อย่างเช่นหากนำเงินมาร่วมในวงแชร์ หนึ่งพัน บาท
ก็จะได้กลับไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
หรือจะได้เงินเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
แต่จะเป็นการจ่ายคืนวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนที่ลงทุนไป

นายสัตวรรษหนอกแก้วผู้เสียหายรายนี้
ถูกเท้าแชร์หลอกลวงเงินสูญเสียไปกว่า หนึ่งล้านบาท
บอกว่าเมื่อเหยื่อตายใจร่วมวงในการเล่นแชร์ผ่านไลน์
โดยการนำเงินโอนเข้าไปให้เท้าแชร์
ซึ่งเมื่อมีการจ่ายเงินคืนให้สักระยะ สามถึงห้า วัน
ทำให้เหยื่อตายใจว่ามีการจ่ายเงินคืนจริง

หลอกล่อให้เหยื่อลงเงินเพิ่มในวงแชร์

บอกว่าห้องนี้ ลงแล้วแบบได้กำไรจริง
เขาดอกเป็นรายวันนะครับผม หนึ่งวัน
ก็คือหนึ่งวันได้ให้สิบเปอร์เซ็นต์
ช่วงแรกๆประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นี่จ่ายทุกวันเหมือนกันนะครับ

หลังจากนั้นก็ดูแล้วมัน ได้จริง
ก็เลยลงเพิ่มไปเรื่อย

เมื่อมีการจ่ายเงินคืนประมาณเจ็ดวัน
เท้าแชร์ก็จะมาบอกผู้ร่วมลงทุนในกลุ่มว่า
มีหน่วยงานรัฐมาตรวจสอบเงินในวงแชร์

และไม่สามารถจ่ายเงินคืนได้ในขณะนั้น
นางวาสนาชิดพังเทียมผู้เสียหายบอกว่า

เท้าแชร์ก็จะมาเชิญชวนให้เหยื่อย้ายไปตั้งกลุ่มใหม่

เพื่อที่จะได้มีเงินหมุนเวียนในวง
หากไม่เริ่มลงทุนใหม่เงินเก่าที่ค้างอยู่

หลายคนเกรงว่าจะไม่ได้เงินที่ร่วมลงทุนไปครั้งก่อน
สุดท้ายก็วนกลับมาในรูปแบบเดิม
คือปิดกลุ่มและมิจฉาชีพก็หายตัวไป
เราได้พูดคุยกับนายสามารถเจนชัยจิตวณิช
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย
ที่ทำงานเกี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่มาอย่างยาวนาน
ให้ข้อมูลว่าทุกวันนี้กระบวนการเอาผิดกับมิจฉาชีพ
หลอกลวงเหยื่อล่าช้าเกินไป
จึงทำให้มิจฉาชีพมีเวลาระหว่างรอการแจ้งความ
หรือเอาผิดไปหลอกลวงเหยื่อรายใหม่อยู่ตลอดเวลา
ฉะนั้นใครที่อยากมีรายได้ง่าย
โดยการลงทุนเช่นนี้มีความเสี่ยงสูงที่จะถูกหลอก
ที่จ่ายผลตอบแทนรายวันสูงๆหรือจ่ายเดือน ดอกเบี้ยรายเดือนที่มันสูงๆกว่าความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ทำเป็นไปได้ เขาเอาเงินเรามาจ่ายทั้งนั้นแหละครับวันนี้ถ้าเกิดเรายังตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็จะมีเกิดแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ อืมแสดงว่าในไลน์ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยก็ยังมี มีอยู่ครับทุกวันนี้ก็ยังมียังเปิดกันอยู่คือวันนี้เองต้องยอมรับจริงๆว่ากระบวนการยุติธรรมหรือกระบวนการเวลาเอาผิดกับผู้ต้องหาเนี่ยมันช้า
มันเลยทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยเขาเขาเขาไม่กลัวครับ
เขาไม่กลัวกระบวนไม่กลัวกระบวนการยุติธรรมว่าจะทำอะไรเขาได้

นะครับ เพราะว่าพวกนี้คือไม่มีต้นทุน
หลอกร้อยหนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่งหลอกได้หมื่นหนึ่งก็ได้หมื่นหนึ่ง

เหยื่อเหล่านี้ฝากเตือนถึงประชาชนทั่วไป
โดยไม่รู้ว่าเท้าแชร์จะนำเงินไปทำอะไรบ้าง
หรือไม่รู้เลยว่าเท้าแชร์คือใคร
ก็ควรที่จะห้ามใจเอาไว้ ไม่ให้หลงกลไปกับผลตอบแทนที่สูง ก็ของพวกนี้ไม่ม
จะได้กำไรมากขนาดนี้นะเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าลงไปเรื่อยๆสุดท้ายมาก็ มันจะขาดทุนแล้วก็หยุดจ่ายไปเอง จากกรณีนี้ผู้เสียหายกำลังดำเนินการแจ้งความเอาผิด
กับเท้าแชร์รายดังกล่าวที่หลอกลวง

มิจฉาชีพที่แอบเนียนเอาการเล่นแชร์
มาหลอกเอาเงินก้อนไปทั้งหมด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน